ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของสถานีดับเพลิงอบตโคกขามนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสิบมกราคมที่ผ่านมาเก้ามกราคมช่วงเย็นๆนะฮะ
นี่ฮะคือที่เกิดเหตุนะครับก็อย่างที่ท่านติดตามข่าวกันมาสองวันนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าไปแปดนัดด้วยกันนี่คือมือยิงนะฮะ
นายคันชิตพิรมทองวัยสามสิบสามปีนะครับ อบตโคกขามที่สมุทรสาครนะครับ
ถูกออกหมายจับเอาไว้นะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
ล่าสุดห้าโมงเย็นวันนี้ครับ ทางผู้กำกับการสภ.โคกขามพันตำรวจเอกสมชายขอค้านะครับ
แล้วก็ ทางตำรวจในพื้นที่นะฮะเดินทางไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
นี่ฮะถูกคุมตัวมาแล้วนะครับเสื้อสีเขียวนี่นะฮะนายคันชิตพิรมทอง
ถูกจับได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งที่หัวหินซอยสิบแปดหนีไปนู่นฮะหัวหินประจวบคิริขันธ์
ตอนนี้นำตัวมาดำเนินคดีต่อที่สพโฆขามแล้วนะครับ
ภูมิกับการสพโฆขามบอกว่าก่อนจับกลุ่มตำรวจเนี่ย
ได้ขยายผลไปตรวจจักรยานยนต์ของกลางที่เป็นจักรยานยนต์ที่คนร้ายขี่ไปก่อนนะฮะ
ถูกจอดทิ้งไว้ใกล้สะพานข้ามคลองหลังวัดโคขาม จากนั้นก็ไล่ตรวจสอบต่อนะฮะ
ไปติดตามจับกลุ่มตัวนายคันชิตหนีไปเพื่อจะไปหาภรรยาแต่ไม่เจอนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ขยายผลจนรู้ว่าหนีไปอยู่นู่นหัวหินประจวบคิริขัน
เดี๋ยววันนี้สอบสวนเพิ่มเติมนะครับพรุ่งนี้คาดว่าจะมีการทำแผนต่อไปนะฮะ